สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะปีนี้นะคะฤดูร้อนของประเทศไทยของเราสั้นมากเป็นพิเศษค่ะ
อีกไม่กี่วันจะก้าวเข้าสู่ฤดูฝนกันแล้วนะคะโดยเฉพาะในสัปดาห์หน้าค่ะ
เตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อนกันได้เลยค่ะจากการตรวจสอบค่ะเราพบว่า
ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะ
บวกกับมีลมแรงและมีเตือนฟ้าผ่านะคะไม่ควรอยู่กลางแจ้งขณะฝนตกค่ะคุณผู้ชม
นอกจากนี้ยังอาจเจอกับพายุลูกเห็บร่วมด้วยค่ะทำให้อุณหภูมิเนี่ยไม่ร้อนมากนักค่ะ
ขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะมีฝนมากไม่แพ้กัน
ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะซึ่งสิ่งที่น่ากลัวเนี่ย
ก็คือลมที่พัดแรงนะคะและมีฟ้าผ่า
จุดใดมีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ
ในขณะที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งมีฝนตลอดช่วงค่ะคุณผู้ชม
คลื่นอันดามันเนี่ยสูงกว่าอ่าวไทยนะคะ
จุดที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะในระยะนี้
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
มีฝนเยอะกว่าช่วงก่อนหน้านี้ถึงร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ

คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชม
บนน้องท้องฟ้าของประเทศจีนค่ะ

ชมดวงดาวนี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะในช่วงกลางดึก
ซึ่งมณฑลไหหนานเนี่ยคุณผู้ชมจะประกอบไปด้วยเกาะเล็กเกาะน้อยเนี่ยเป็นจำนวนมากค่ะ
แล้วก็มีความสวยงามทางธรรมชาตินะคะเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวค่ะ
นอกจากนี้ค่ะยังคงเป็นที่ตั้งนะคะของท่าเรือประมงที่สำคัญของจีนด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ